พาไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ

มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร

บรรยากาศบริเวณขวงประตูท่าแพร
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะคลาคล่ำไปด้วย

พร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลือง

เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาล
ที่เก้านะคะมีนายเจริญฤทธิ

และตัวแทนภาครัฐและเอกชน

เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากษัตริย์
ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย

วรเชษพรมโอภาสรักษาราชการ

ก็ได้นำตัวแทนข้าราชการรวมถึงประชาชน

หลวงราชการที่เก้าและยืนสงบนิ่ง
เป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที

สารคดีโครงการในพระราชดำริ

ที่โรงพยาบาลสิริราช

พร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลือง

ศิรการพระภูบาลนวมินตามรอยพ่อ

เคยมาเฝ้ารับเสด็จเมื่อปี สองพันห้า

จะมาที่นี่ในวันที่สิบสามตุลาคม
ของทุกปีและตลอดไป

ยังมีการจัดการสวดพระพุทธมนตร์
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลอีกด้วย

ช่วงสักประมาณหกโมงเย็นสิบแปดนาฬิกา

บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นแบบนี้ค่ะ
ปิดท้ายกันที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

สารดีกาและภริยารวมถึงคณะรัฐมนตรีพร้อมครูสมรส
ข้าราชการทุกหมู่เหล่าและประชาชนทุกสาขาอาชีพ
เข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพลียงค่ะ
โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น
เปรียบประดุษดวงประทีปของแผ่นดิน
ที่ส่องนำทางสร้างความรุ่งเรืองแก่ชาติบ้านเมืองมายาวนาน
ตลอดรัชสมัยแห่งพระองค์ด้วยนะคะ